ดูเรื่องราวที่หอพักแห่งหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ใครที่คิดว่ารอปภมีอยู่แล้วเนี่ย
อาจจะไม่ได้เพราะว่าบางทีช่วงที่รอปภเผลอนั้น

ถูกต้องก็อาจจะถูกลักขโมยไปโดยโจรสองแสบ

ดูภาพจากกล้องวงจรปิดตามไปเลยนะคะ
จับภาพดูชายสองคนตรงนี้เอาไว้นะคุณผู้ชม
นี่คือคนร้ายนี่คือขโมยนะคะ

อยู่ภายในชุมชนสินทิวาธานีหมู่๒
ตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอิน
เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมาคุณผู้ชม
เมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบแปดขออภัย
คนร้ายเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมา
พอถึงหอพักตรงนี้ปุ๊บเนี่ย

เล็งเสร็จปั๊บดูต้นทางเสร็จเอาเล็งต่อ

เหมือนมาโชว์รูมรถ เลือกได้ด้วย เออนั่นสิ
พอเลือกได้คันที่ถูกใจปุ๊บ

ซึ่งช่วงเวลาตอนนั้นคุณสังเกตดูนะจะมีคนเดินลงมาพอดี
แต่คนที่เดินลงมาเขาไม่รู้ไงว่าสองคนนี้เป็นโจร
ก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สังเกตอะไร
และที่น่าตกใจนะคุณโจรเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ยี่สิบวินาทีเท่านั้น
ในการขโมยรถไขรถแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ที่ขโมยมาหายออกไปอย่างรวดเร็ว

แล้วเวลาต่อมาเราก็ทราบว่าผู้เสียหายนะคะก็คือนายพรชัยอนันต์บรรพฤษ
เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์สีดำค่ะ
เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์สีดำหมายเลขทะเบียน หนึ่ง กไก่ครคัง แปดแปดเจ็ดเจ็ด พระนครศรีอยุธยา
เจ้าของรถเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเดินลงมาจากหอพัก

กำลังจะมาขี่รถออกไปรับแฟนได้เวลาจะไปรับแฟนแล้ว
ปรากฏว่าเฮ้ยรถหายทำยังไงดี
ตัดสินใจไปขอให้พี่รอปภเปิดกล้องวงจรปิดให้ดู
เท่านั้นแหละคุณน้ำตาแทบไหล
คือเขาก็ตัดเพาะนะว่าเฮ้ยรถเขาเนี่ยมันก็เป็นรถจักรยานยนต์ที่มันเก่าแล้ว
มันไม่ได้ใหม่มากยังจะมาขโมยอีก
แล้วดูซิในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะไปซื้อรถใหม่ยังไง
รถมันหายแล้วจะขับไปทำมาหากินยังไง

ได้ยินแบบนี้ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมเห็นใจเหมือนกันนะ
ยังไงก็ต้องขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะ
ตามจับตัวคนร้ายมาให้ได้โดยเร็วก็แล้วกันนะคะ
หวังว่าจะได้จับตัวคนร้ายแล้วเขาจะได้รถจักรยานยนต์คันนี้คืน
เห็นใจจริงนะ ค่ะต้องระมัดระวังเนอะเรื่องโจรแบบนี้